ติดตามกันต่อเลยนะคะ เรื่องของปัญหาที่มีสองหนุ่มใหญ่นักเทียปัญหาหัวใจกันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของบรรยากาศงานบวชนะคะที่มีขบวนโห่แห่นาคแล้วก็เปิดเพลงแหล่นะคะ
แต่ว่างานบวชที่จังหวัดสระบุรีครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับที่ไหนนะคะ
เนื่องจากลูกพี่ของนาคเนี่ยเป็นชาวร็อกด้วยบรรยากาศเป็นอย่างไรไปดูภาพกันก่อนค่ะ

งานบวชก็เลยสนุกเหมือนเปิดคอนเสิร์ตเลยนะคะ
แขกที่มาร่วมงานก็เต้นกันสนุกสนานก่อนจะส่งนาคเข้าโบสถ์นะคะ
แต่เปิดร้านถ่ายรูปอยู่ในตลาดวังม่วงจังหวัดสระบุรี
ทีนี้เจ้าตัวบอกว่าเขาชอบร้องเพลงแล้วก็รู้จักกับนาคแล้วก็พ่อแม่ของนาคเป็นอย่างดี
เพราะนาคเป็นลูกน้องที่ร้านแล้วก็บอกกับนาคแล้วว่าจะร้องเพลงนางแมวของงูหินเหล็กไฟนะ
เพราะเป็นเพลงที่ชอบร้อง นาคก็เห็นด้วยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ร้องเพลงอื่นมาสองเพลงแล้วแขกที่มาร่วมงานก็เต้นกันสนุกสนาน
กรณีที่มีกระแสดราม่าในโลกโซเชียลจากจังหวะที่กระโดดขึ้นไปเหยียบเชิงบันไดพระอุโบสถเนี่ย
เขาก็บอกว่าอันนี้ยอมรับนะคะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยมันมากไปหน่อย
ไม่ได้มีเจตนาจะไปลบหลู่สถานที่หรือพระพุทธศาสนาแต่อย่างใด
อารมณ์พาไปก็ขอรับผิดเอาไว้คนเดียวนะคะ
แต่ว่ามันก้าวไม่พ้นก็เลยเหยียบแตะหน่อยหนึ่งนะครับ กลายไปนิดนึงแล้วก็เอาลงมานะครับ แล้วก็ร้องเพลงต่อ
จังหวะนั้นก็ ไม่ได้คิดอะไรครับผมนะฮะแต่ก็รู้แล้วฮะว่ามันไม่สมควรนะครับ
ก็ด้วยความสนุกสนานเฮฮาด้วยความความมันตอนนั้นมันระอุมากครับ
ในเสียงเพลงในหัวแล้วก็ร้องเพลงพักพวกเพื่อนฝูงสนุกเลย ไปกันใหญ่เลยครับ
ตอนนั้นคือฟิลมันไปมากแล้วครับ กูไม่กลับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับผม
อย่างไรก็ตามค่ะบรรดาผู้ที่ไปร่วมงานเขาก็ไม่ได้มีใครตำหนิอะไรนะคะ
ก็คิดว่าสนุกและแปลกดีนับเป็นมิติใหม่ที่มีการร้องเพลงร็อกส่งนาคเข้าโบสถ์ค่ะ